คุณผู้ชมคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ
จะมีเหตุการณ์สำคัญที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
นั่นก็คือการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ
ซึ่งคนไทยทุกคนต่างรอคอยนะคะ
ที่จะชื่นชมความงดงามตามโบราณราชประเพณี
ซึ่งวันนี้ไทยรัฐทีวีได้รับเกียรติจาก
อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานกรรมการฝ่ายจัดพิธีการ
งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ
อาจารย์จะให้เกียรติมาบอกเล่านะคะ
ถึงความหมายความสำคัญลำดับการของการพระราชพิธีที่จะเกิดขึ้นนี้ค่ะ

ก่อนอื่นนะคะอยากจะให้อาจารย์พูดถึงความหมายความสำคัญของการพระราชพิธีนี้ก่อนนะคะว่าหมายถึงอะไรคะ
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นพระราชพิธี
เพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือการเป็นพระราชพิธีซึ่งจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมแบบแผนของพิธีการ
ซึ่งก็คือเป็นขนบธรรมเนียมแบบแผนของพราหมณ์ ซึ่งเกิดขึ้นในอินเดียแล้วเขาเข้ามามีอิทธิพลในเอเชียอาคเนย์
ไม่ว่าจะเป็นในศรีลังกาพม่าลาวไทยกัมพูชา หรือประเทศอื่นๆอีกก็ตามที่นะครับ
ความจริง พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นเป็นคนละส่วนคนละเรื่อง กับอีกคำหนึ่งคือคำว่าการรับราชสมบัติ
เพราะว่าการรับราชสมบัตินั้นคือการตอบรับเป็นพระเจ้าแผ่นดินและเมื่อตอบรับก็เป็นได้เลยทันทีซึ่งจะต้องเกิดขึ้นก่อน
เมื่อเกิดขึ้นแล้วขั้นต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของการประกอบพิธีการ ก็เข้าสู่พิธีการ ซึ่งสมัยก่อนเราเรียกว่าพิธีราชาภิเษก ค่ะ
มาระยะหลังก็เติมคำว่าบรมเข้าไปให้ดูยิ่งใหญ่ขึ้น ก็กลายเป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งมามีทีหลัง
ในบางครั้งบางคราอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ไม่มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเลยก็ได้ค่ะ
ดังเช่นรัชกาลที่แปดนั้นได้ทรงรับราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยสมบูรณ์ ในทางกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างสงครามบ้าง ยังทรงพระเยาว์บ้าง ยังทรงศึกษาต่ออยู่ที่ต่างประเทศบ้าง จึงไม่มีโอกาสที่จะจัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจนกระทั่งเสด็จสวรรคตลงเสียก่อน
ส่วนรัชกาลอื่นๆนั้นก็มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพราะว่ามีระยะเวลาเตรียมการ นานพอ บางครั้งก็จัดถึงสองคราวด้วยกัน คือจัดแล้วจัดอีกแต่ก็มีเหตุผลพิเศษ รัชกาลที่หนึ่งนั้นทรงจัดครั้งแรกเมื่อทรงรับราชสมบัติได้ไม่กี่วัค่ะ ค่ะ นก็ทรง กระทำพิธีบรมราชาภิเษกเลยแต่ทำอย่างย่อ
เครื่องใช้ต่างๆก็ยังไม่ พร้อมพรั่งเรียบร้อยเท่าไหร่นักจนอีกสามปีต่อมาเมื่อธรรมเนียมแบบแผนชัดเจนขึ้นเข้าของเครื่องใช้ครบถ้วนขึ้นก็โปรดให้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่ง รัชกาลที่สองที่สามที่สี่นั้น ทรงมีค่ะอืม พระราชพิธีบรมราชาภิเษกหลังการ ทรงรับราชสมบัติเพียงครั้งเดียว จนกระทั่งมาถึงรัชกาลที่ห้า เมื่อทรงรับราชส ค่ะ
พระชนมพรรษาเพียงสิบห้า แล้วก็ทรงพระประชวรเรียกว่ายังทรงเป็นผู้เยาว์ ก็อาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะกระทำพิธีบรมราชาภิเษกแต่ก็โปรดให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพียงสังเขปแปลว่าอย่างย่อไปก่อนครั้งหนึ่ง จนกระทั่งต่อมาเมื่อทรงค่ะ บรรลุพระราชนิติภาวะ ได้เสด็จ
ทรงผนวดคือบวชเป็นพระ ทรงลาพระผนวดคือศึกแล้วก็ มีพระชนมพรรษายี่สิบตอนนั้นก็มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง ค่ะ
รัชกาลที่หกนั้นเมื่อทรงรับราชสมบัติต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถรัชกาลที่ห้า
ก็ได้โปรดให้จัดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษครั้งแรกแต่ต่อมาไม่นานหลังจากนั้นก็โปรดให้จัดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษอีกครั้งหนึ่งและครั้งหลังนี้ก็ได้มีการเชิญผู้นำรัฐบาลต่างประเทศพระมหากษัตริย์หรือพระราชวงศ์ต่างประเทศที่ทรงรู้จักคุ้นเคยให้มาร่วมงานด้วยนั่นก็เป็นก
รัชกาลที่เจ็ดนั้นทรงจัดครั้งเดียว หลังจากทรงรับราชสมบัติได้ไม่นาน รัชกาลที่แปดได้กล่าวแล้วว่าไม่ได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกไม่ว่าอย่างย่อหรืออย่างเต็ม ค่ะ
เพราะว่าอยู่ระหว่างภาวะสงคราม
รัชกาลที่เก้านั้นทรงจัดให้มีครั้งเดียวเมื่อหลังจากที่ทรงรับราชสมบัติไปแล้ว ประมาณสี่ปี
แล้วก็ยังจะรอการถวายพระเพลิงพระบรมศพ รัชกาลที่แปด
จนกระทั่งเมื่อทุกอย่างพร้อมในปี สองพัน
จึงโปรดให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเพียงครั้งเดียว
และบัดนี้ก็จะมาถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ
ซึ่งจัดห่างจากระยะเวลาที่ได้ทรงรับราชสมบัติประมาณ สามถึงสี่ ปี
คือ รัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราทราบกันอยู่
ต่อมาได้ทรงตอบรับคำอัญเชิญขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่หนึ่ง ธันวาคม
แล้วก็ให้ย้อนหลังไปจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีนั้น อืม ค่ะ
ต่อจากนั้นมาก็ เสด็จสถิตอยู่ในที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายทุกอย่าง
แม้จะยังไม่ได้ประกอบพระราชพิธีตามโบราณราชประเพณีก็ตาม
ก็เนื่องจากเกี่ยวกับความพร้อมหลายอย่าง
จนกระทั่งบัดนี้เข้าของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ก็ได้มีการทนุบำรุงซ่อมแซมรักษาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรือในพระราชพิธีเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์
ตลอดจนกระทั่งอาคารสถานที่ต่างๆ
รวมทั้งพระฤกษ์ที่ได้เหมาะแล้ว
ก็โปรดให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้น
ในระหว่างวันที่สี่ที่ห้าที่หกพฤษภาคมนี้ค่ะ
เรื่องของการกำหนดวันทำไมถึงเป็นวันดังกล่าวคะอาจารย์คะ
ก็เป็นเรื่องของของสองอย่างประกอบกันหนึ่ง
พระฤกษ์และก็สองทรงพระสะดวกในส่วนเหล่านั้นด้วยนะครับ
คำว่าทรงพระสะดวกนั้นอาจจะมีความสำคัญในความหมายที่ว่า
ถ้าในอดีตโบราณเนี่ยอยู่ระหว่างการเศร้าโศกหรือการที่เข้าของเครื่องใช้ยังไม่พร้อม
ก็อาจจะต้องมีการตระเตรียม เพราะฉะนั้นเร่งจัดเร็วก็ไม่ได้
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วไม่ใช่ว่าเมื่อพร้อมเมื่อไหร่ก็ก็เมื่อนั้น
ไม่ใช่หรอกก็ต้องดูฤกษ์ที่เหมาะแก่พระองค์และเหมาะแก่พระสกนิกรด้วย
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสวัสดิมงคลแก่พระมหา ราชอาณาจักร
จึงต้องอาศัยความพร้อมทั้งในเรื่องของเวลาและ เรื่องของข้าวของเครื่องใช้สถานที่ที่เตรียม ค่ะ
ในต่างประเทศก็เป็นเช่นนี้ครับ ถ้าเราจะจำได้เมื่อครั้งสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ของภูฏานเนี่ย
ท่านรับราชสมบัติต่อจากพ่อท่านเนี่ย ท่านยังไม่ได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจนกระทั่งทิ้งไปอีกสองปี ค่ะ
เพราะว่าเกี่ยวกับพระฤกษ์เนื่องจากในปีที่ทรงรับราชสมบัตินั้นไม่มีวันใดที่เหมาะและเป็นมงคลแก่พระองค์และประชาชนของพระองค์
ค่ะ จนกระทั่งทอดระยะเวลาไปอีกถึงประมาณสองปี
พอเราได้กำหนดการแล้วนะคะก่อนที่เราจะมาคุยว่าลำดับขั้นตอนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อยากให้อาจารย์ย้อนไปนิดนึงค่ะ ยี่สิบสาม เมษายน มีอีกหนึ่งลำดับขั้นตอนที่สำคัญ อยากให้อาจารย์อธิบายหน่อยนะคะว่าวันนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
เรื่องของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้นต้องเข้าใจว่าแบ่งออกเป็นสามช่วง คือ หนึ่งช่วงก่อนพระราชพิธี สองช่วงพระราชพิธี แล้วก็สามช่วงหลังพระราชพิธี ค่ะ ค่ะ
ช่วงก่อนพระราชพิธีเป็นเรื่องการตระเตรียมการต่างๆที่จะนำมาใช้ในพระราชพิธี
เพราะฉะนั้นคำว่าตระเตรียมการซึ่งเป็นช่วงก่อนช่วงแรกนั้น มีตั้งแต่หนึ่งเตรียมน้ำเพราะน้ำนั้นเป็นพระเอกของงาน จะต้องนำมาใช้สองอย่าง ค่ะ
ใช้ในการอาบ เรียกว่าสงพระมุรธาภิเษกสองใช้ในการรดน้ำที่เรียกว่าถวายน้ำอภิเษกหรือทรงรับน้ำอภิเษก
นั่นเป็นเรื่องเตรียมที่จะต้องนำมาจากที่ไหนที่ไหน ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วเรื่องของการเตรียมน้ำนั้น
การเตรียมอีกอย่างหนึ่งก่อนเข้าสู่พระราชพิธีก็คือการเตรียมเรื่องของการจารึกพระสุพรรณบัตร ค่ะ
การจารึกดวงพระบรมราชสมภพ และการแกะพระราชลัญจกรประจำรัชกาลซึ่งต้องเตรียมก่อน เพื่อจะได้นำไปใช้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในระหว่างพระราชพิธี ค่ะ ค่ะ อืม
การที่ว่านี้ก็เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อย่างที่ว่ามานะครับ
วันที่ ยี่สิบสอง นั้นยังไม่มีอะไรมากเป็นเรื่องของการเจริญพระพุทธมนต์เป็นเรื่องของพิธีสงฆ์เพื่อความสวัสดิมงคล
พอวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนั้นเป็นวันเตรียมการใหญ่แล้วล่ะ
เพราะว่าจะมีการจารึก พระสุพรรณบัตร แล้วก็มีการจารึกดวงพระบรมราชสมภพ แล้วก็แกะพระราชลัญจกรประจำรัชกาล ค่ะ ค่ะ
คำว่าจารึกพระสุพรรณบัตรนั้นหมายความว่าอย่างนี้
สุพรรณบัตรเนี่ยคือแผ่นทอง ถ้าเป็นแผ่นเงินเราเรียกว่าหิรัญญบัตร อืม
ถ้าเป็นธรรมดาแผ่นธรรมดากระดาษทั่วไปเราเรียกว่าสัญญาบัตร
เหมือนกับที่เราเรียกว่าข้าราชการตำรวจทหารพลเรือนชั้นสัญญาบัตร
นั่นก็คือการเขียนในประกาศพระ ราชโองการธรรมดา ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของชื่อบุคคลสำคัญ เช่นพระราชาคณะ ชั้นผู้ใหญ่
เขาก็จะเขียนลงบนแผ่นเงิน เรียกว่าพระหิรัญญบัตรนะครับ
แต่ถ้าเป็นพระนามหรือพระประมาภิไธยของพระมหากษัตริย์หรือพระราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่
หรือแม้แต่สมเด็จพระสังฆราชก็จะเขียนหรือจารึกลงบนแผ่นทองคำ
ซึ่งตีออกให้เป็นแผ่นบางนะครับ เราเรียกว่าจารึกพระสุพรรณบัตร ค่ะ
ก็คือเขียนชื่อ พระนามของ พระเจ้าอยู่หัวนั้น
เมื่อตอนที่ยังไม่มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ก็จะมีพระนามาภิไธยอย่างหนึ่ง
เช่นที่เรารู้ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
นั่นเป็นพระนามาภิไธยที่ทรงเปลี่ยนใหม่จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมาเป็นพระนามาภิไธยนี้
เมื่อทรงรับราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์
ต่อมาก็ถึงเวลาที่จะบรมราชาภิเษก ก็จะต้องเปลี่ยนพระนามาภิไธยอีกครั้งหนึ่งมาเป็นพระปรมาภิไธยอย่างเต็ม ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยโบราณครั้งรัชกาลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั้น ยาวประมาณครึ่งหน้าหรือหนึ่งหน้า ครับ ค่ะอืม
ระยะหลังก็จะสั้นลงสั้นลงเมื่อมาถึงครั้งรัชกาลที่เก้า
ก็จะเหลือเพียงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
จบแค่นั้น ครั้งรัชกาลที่สิบนี้จะมีพระปรมาภิไธยอย่างยาวว่าอย่างไร ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่จะมีประกาศให้ทราบต่อไปว่าพระปรมาภิไธยนั้นมีว่าอย่างไร
แต่นั่นแหละครับคือสิ่งที่อาลักษ์จะต้องจารึกคือเขียนลงบนแผ่นทองคำ
ซึ่งมีชื่อว่าพระสุพรรณบัตร สุพรรณก็คือทองบัตรก็คือแผ่น แผ่นทองตีบางๆ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการจารึกพระสุพรรณบัตรพระนามาภิไธยเจ้านายพระองค์อื่น
สุดแท้แต่จะทรงพระโปรดเกล้าให้สถาปนาหรือเลื่อนพระอิสริยยศเจ้านายพระองค์ใดบ้าง
เรื่องนี้เราก็เตรียมแผ่นเอาไว้มากมายพอสมควรสำหรับที่ใช้เป็นแผ่นสำรอง
ส่วนจะมี พระราชกระแสรับสั่งให้สถาปนาเจ้านายพระองค์ใดนั้นก็ก็เป็นเรื่องของประกาศสำนักพระราชวังจะแจ้งต่อไป
โดยมีผู้แทนพระองค์มาเป็นประธานในพิธี
จารึกเสร็จในวันที่ ยี่สิบสาม ตอนเช้า
ก็จะมีการบวงสวงเวียนเทียน
เรียบร้อยแล้วก็เชิญขึ้นตั้งบน ธรรมาสน์ศิลา
ซึ่งอยู่หน้า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
พระแก้วมรกตในพระอุโบสถนั้น
อย่างที่สองที่ต้องจารึกก็คือดวงพระบรมราชสมภพ
พูดง่ายๆคือดวงชะตาวันเกิดที่ผูกลัคนาราศีที่เราอาจจะเคยมี
เราก็มีเป็นดวงกลมๆแล้วก็มีแบ่งเป็นช่องๆ
ซึ่งตรงนั้นเป็นดวง พระบรมราชสมภพ
ก็จะจารึกบนแผ่นทองสุพรรณบัตรเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็จะ ม้วน ใส่ไว้ในพระ กรัน
การันแปลว่าหีบที่ตั้งเป็นแท่งแล้วก็มีฝาปิด
อย่างที่สามที่ต้องทำก็คือการ แกะพระราชลัญจกร
ซึ่งก็เป็นรูปครุฑผ้าแล้วก็มีพระปรมาภิไธยประจำ
แต่ละราชการจะไม่เหมือนกัน
เมื่อแกะขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็จะเชิญขึ้นวางบนธรรมาสน์ศิลาอย่าง เดียวกัน ค่ะ
แล้วก็เมื่อได้เวลาก็จะเชิญเข้าขบวนไปสู่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ
ในวันหรือระหว่างเวลาที่มีพระราชพิธี
ซึ่งก็เป็นการจบในส่วนของการเตรียมการ
ก่อนเข้าสู่พระราชพิธีหรือที่เราเรียกกันว่าช่วงต้น
แต่ถ้าช่วงกลางนั้นคือช่วงสำคัญละหัวใจของงาน
นั่นก็คือวันที่สี่ที่ห้าที่หกพฤษภาคม

ก็มีขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเหเรือ
ในประมาณราวปลายเดือนตุลาคม
แต่ก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีพิธีสมโภชต่างๆ
แล้วก็พิธีที่รัฐบาลจัดพร้อมกับประชาชน
จิตอาสาขุดลอกคูคลองอันนั้นก็เป็นเรื่องตามมา

สำหรับในช่วงต้นยังมีในส่วนของการจุดเทียน
หรือว่าพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาอีกไหมคะอาจารย์คะ
เช่น สาม พฤษภาคมจะมีกำหนดการอะไรตรงนั้นบ้างไหมคะ
เมื่อเข้าสู่ช่วงพระราชพิธีเนี่ย
ซึ่งก็คือวันที่สี่ที่ห้าที่หก
แต่จะมีนำมาอีกสองวันคือสองกับสาม
วันที่สองนั้นเป็นเรื่องที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เพราะยังไม่ได้เข้าสู่พิธีบรมราชาภิเษก
ก็จะเสด็จพระดำเนินไปทรงสักการะ
พระบรมราชานุสาวรีย์สำคัญ

ที่ปฐมบรมราชานุสรณ์เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า
และพระบรมราชานุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้ารัชกาลที่ห้า
ที่พระลานพระราชวังดุสิตตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพระบรมมหาราชวัง

แต่พอถึงวันที่สามเรียกว่าวันศุกร์ดิบแล้วล่ะ
คือใกล้กับวันที่สี่ซึ่งเป็นวันบรมราชาภิเษก
แท้ ตอนเช้าก็จะมีพิธีอัญเชิญพระสุพรรณบัตร
ตอนเย็น วันที่สามพฤษภาคม
ไปยัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ทรง นมัสการพระแก้วมรกต แล้วก็ จะมีการ ทำพิธีสำคัญ
ก็คือการเสด็จไปสู่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ จะมีการประกาศการพระราชพิธี ค่ะ
คำว่าประกาศการพระราชพิธีก็คือประกาศป่าวร้องชุมนุมเทวดา
เทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ในพระบรมราชวัง
และที่ปกปักรักษา พระราชอาณาจักรให้รับทราบทั่วกันว่า
ภายในไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนั้นจะมีการ สถาปนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่แล้ว
ขอเชิญเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตเป็นพยาน
เราเรียกว่าพิธีประกาศการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก

ผู้ประกาศนี่จะเป็นพระสงฆ์พระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่
ยืนขึ้นในที่ท่ามกลางสงฆ์แล้วก็มีการประกาศให้ทราบทั่วกัน
เฉพาะพระพักตร์ทำต่อหน้าด้วย
หลังจากนั้นก็ก็เป็นส่วนของทรงสักการะ พระบรมอัฐิพระอัฐิของพระราชบรรพบุรุษต่างๆ
นั่นก็เป็นเรื่องของเย็นวันที่สาม
รุ่งขึ้นก็เข้าสู่พระราชพิธีโดยแท้วันที่สี่พฤษภาคมแล้ว
เราได้เห็นภาพรวมแล้วนะคะถึงความหมายความสำคัญนะคะ
ของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสำหรับในช่วงต้นนะคะ
ก่อนที่จะถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม
วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นวันสำคัญนะคะ

สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรี